ใส่แล้วรู้สึกอ่อนเยาว์แล้วก็เหมาะกับหนังหน้า
แล้วก็พังผืดต้นแขนมาก
ด้านขวาหนึ่งแสนด้านซ้ายหนึ่งแสน

วาจาไม่เคยบิดพลิ้วสำหรับคนคนนี้
ผมดูโงเห้งคุณไม้เนี่ยครับ
ปีใหม่นี้ได้ล้านแน่นอนเลย ไปกดให้พวกเราคนละสามหมื่นก่อนได้ไหม ครับนี่ นี่ไง
ดีมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้
แต่ตัวจะกลับแต่ตัวจะเป็นไรไปแล้ว

สวัสดีค่ะต่อยไตรภพ ครับ

อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ไม่เป็นไร หน่อยเลย
ร้องได้ให้ล้าน